เพราะว่ากลัวไม่รู้ว่ามันจะกลับมามาท่วมอีกหรือเปล่า
จุดบางพื้นที่เนี่ยก็คลี่คลายแล้ว ตรงหลังเขื่อนเจ้าพระยา ครับ
แล้วก็เขื่อนพระรามหกเนี่ยนะคะพอเขามีการเพิ่มการระบายน้ำ
รวมกันแล้วตรงสามแยกท่าน้ำวัดพนันเชิงวรวิหาร

น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วคุณผู้ชมดูสิ
เนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนที่เป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ฝั่งตำบลเกาะเรียนเนี่ยนะมีน้ำสูงประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็ชุมชนที่เขาอยู่ติดริมแม่น้ำ
บางชุมชนคุณผู้ชมดูสินะรถอะเห็นไหม
ครึ่งคัน ใช่ค่ะ แล้วบางจุดนะพี่เบิร์ตน้ำท่วมสูงแบบสองเมตร
ชาวบ้านก็จะพายเรือเอาข้าวของเอาข้าวของไว้ที่สูง
แล้วก็นำรถไปจอดไว้บนถนนสูงนะคะ
ส่วนที่ตำบลบ้านโพที่อำเภอบางปะอินเนี่ย
ชุมชนที่อยู่ติดริมน้ำถูกน้ำท่วมสูงเฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณสิบเซนยี่สิบเซน
ล่าสุดระดับน้ำนี่ก็สูงไปสองเมตรกว่าแล้วเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาก็ต้องพายเรือออกมาค่ะมาซื้อของสดมาซื้อของแห้งตุนเอาไว้หน่อย
แล้วรถเนี่ยก็เอาไปจอดไว้บนถนน
แล้วรถที่เอาไปจอดเนี่ยแม้กระทั่งรถเข็นศพของวัดทองบ่อ
ก็ยังต้องเอาไปจอดอย่างนี้เห็นไหม
ไว้หน้าวัดริมถนนเลยเนอะแล้วเขาบอกว่าอันนี้นะทำให้คนกลัวด้วยนะ
ดอม คือพอเห็นชาวบ้านเห็นแล้วก็แบบเอออย่างน้อยขโมยไม่กล้าไง
มีสาย สิญจน์ มัตรา สังอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนที่แห้งอะตรงนี้ สาย สิญจน์ด้วยครับ เออ ใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยต้องมาจอดเอาไว้แบบนี้ส่วนที่วัดบ้านพาดนะคะตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอิน
น้ำก็ท่วมสูงสองเมตรกว่าเหมือนกัน ทั้งพระทั้งเณรก็ต้องยกสะพานไม้ที่สร้างชั่วคราวอืม
เพื่อใช้เดินในวัดเนี่ยให้มันสูงขึ้นเห็นไหมจากเดิมยกไปแล้วรอบนึงนะ
แล้วน้ำมันท่วมสูงอีกก็ ต้องยก ขึ้นอีก ใช่ค่ะ พาไปดูที่อำเภอบางบานกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม รอบสองอีกอืม
กลุ่มชาวบ้านในตำบลบ้านกลุ่มตำบลบางชะนีบางบานเนี่ยนะที่เขาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาดูสิ

อย่างน้อยจะได้เพิ่มการระบายน้ำคลองบางกุ้ง
แล้วก็ทุ่งนาในอำเภอบางปะหัน
เพราะว่าชาวบ้านก็บอกว่าโอ๊ยนี่ทนอยู่ข่าวที่ไหนออกข่าว
บางจุดบางพื้นที่ทนมาเป็นอาทิตย์ใช่ไหม
แต่ตรงนี้ทนกับน้ำสูงสองเมตรมาเดือนที่สามแล้วค่ะ
โอ้โหตั้งแต่ กรกฎานะ คือ ฮะ
นี่ไงที่ดอมบอกกรกฎา
คือคุณผู้ชมครับปีนี้ อำเภอหรือว่าตำบล
ที่เราได้ยินบ่อยในช่วงน้ำหลากน้ำท่วม
หลังเขื่อนเจ้าพระยา ป่าโมกโผงเพง บางบานพวกเนี้ย ครับ บาง
คือมันมาเร็วท่วมเร็วตั้งแต่กรกฎาคมไงครับ

เพราะว่าเดือดร้อนใช้ชีวิตกันยากลำบาก
หลายครั้งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือในอำเภอ
ทำหนังสือด่วนถืออธิบดีกรมชนประธาน
แต่เรื่องเงียบอะก็เลยต้องออกมาเรียกร้องกันแบบนี้แหละครับ

ซึ่งจริงๆแล้วน้ำไม่ได้มากกว่าปีห้าสี่หรือปีหกสี่เลย แต่น้ำอะถูกกำหนดถูกกัดกั้นไว้ด้วยดินพอซึมคุณก็เอาดินมากั้นน้ำไม่ระบายเข้าทุ่งไม่ผ่อนหนักเป็นเบาให้เราเลย ถามว่าทุ่งเนี่ยมีไว้เพื่อระบายน้ำเวลาที่น้ำท่วมมากๆตามนโยบายของรัฐ
นี่ไงคุณจะรออะไรรอจนพวกเราไม่ไหวแล้ว
คือเขารอมาตั้งสามเดือนแล้วอะพี่เบิร์ต
อยู่กับน้ำที่มันสูงแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เราจะได้เห็นบ่อยเราก็รายงานข่าวอยู่บ่อยนะ

โดยทุกปีพวกท่านเหล่านี้เขาต้องทน
แต่เขาเริ่มทนเนี่ยไปปลายสิงหา
กัญญาตุลาพฤศจิกาลอยกระทงน้ำยังท่วมอยู่เลย
แต่ปีนี้นะครับเขาเริ่มต้องทนตั้งแต่กรกฎาใช่ไหม

แล้วที่พี่เบิร์ตบอกคือเวลาเรารายงานบ่อยไม่ใช่ว่าพวกเขาชินนะ
นี่ตั้งแต่เดือนเจ็ดจนตอนนี้เดือนสิบแล้วอะ
เดือนแล้วแล้วที่มันน่าเจ็บใจคือที่รายงานไปว่า
ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมชล แต่ เงียบเลย อ่า อืม
นี่ไงทีนี้คุณผู้ชมพอชาวบ้านเขามีการออกมาถือป้าย

หลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายและบำรุงรักษาที่หกนายอาทิตย์ศรีแจ่ม

เอาไหนมาคุยกันความต้องการของชาวบ้านคืออะไร
เอาทางหน่วยงานคืออะไรจะมาจูนกันอยู่ตรงกลางได้ยังไง

ค่ะนี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็พื้นที่อยุธยาเนี่ยนะคะ รู้เลยว่าประสบความเดือดร้อนหนักมากจริงๆ
ไทยรัฐของเราก็เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนนั้นก็มีโครงการทานใจไทยรัฐ
เดี๋ยววันนี้ค่ะช่วงบ่ายพวกเราจะไปร่วมแพ็กถุงยางชีพ
แล้วเดี๋ยววันอังคารหน้า เราจะไปหาพี่น้องชาวอยุธยา จุดไหนพิกัดไหนครับ อืม
เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ